ศูนย์ต่อสามเซตนะครับก็ต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหวนะครับ
ในเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวด้วยนะครับ

เดินทางมาถึงนัดรองสุดท้ายนะครับ

เจอกับทีมชาติเซอร์เบียแชมป์เก่าด้วยอันดับสามของโลกเลยนะครับ
ร่วมไว้อะไรผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ด้วยการยืนสงบนิ่งพร้อมกันนี้ทีมชาติไทยนะครับก็ยังติดริบบิ้นสีดำที่แขนเสื้อก่อนลงแข่งขันด้วยนะครับ
ก็ติดไว้ใส่ลงแข่งขันในเกมนี้นะครับผลแข่งขันก็เป็นทางเซอร์เบียที่ดุดันแล้วก็แข็งแกร่งกว่านะครับ
เอาชนะไทยไป สาม เซตรวดนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า
เซอร์เบียนั้นยังไม่แพ้ใครอยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม F มี ยี่สิบสาม คะแนนนะครับ
ก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไปแล้วส่วนไทยนั้นมีสิบแต้ม
ก็หยุดเส้นทางไว้เพียงรอบนี้เท่านั้นนะครับในศึกชิงแชมป์โลกจ
ไทยนั้นโดนหักสี่แต้มนะครับจากสองร้อยสิบเอ็ดคะแนนลดลงเหลือสองร้อยเจ็ดคะแนน
แต่ว่าก็ยังอยู่อันดับสิบสี่ของโลกต่อไป
หลังจบเกมทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
มองว่าสาเหตุที่พ่ายแพ้ต่อเซอร์เบียนะครับ
ก็เพราะว่าเซอร์เบียเล่นได้อย่างครบเครื่องมาก
ทั้งการเสิร์ฟการบล็อกการตบนะครับนอกจากนี้สาวไทยยังเสิร์ฟไม่ค่อยดีด้วย
ส่วนนัดต่อไปนะครับที่จะเจอกับทางสหรัฐก็ต้องเต็มที่ต้องปลุกใจเด็กๆให้ได้นะครับ

ว่าเซอร์เบียเนี่ยมาดีจริงๆนะครับในเรื่องของทั้งการเสิร์ฟนะครับ
การบล็อกการตบนะครับ เราค่อนข้างที่จะลำบากในเรื่องของการที่จะบล็อกเขาแล้วก็โต้กลับเขาได้นะครับ
ทำให้การเล่นลำบาก มากนะครับในวันนี้ประกอบกับเราเสิร์ฟไม่ค่อยดีด้วยวันนี้นะครับ
เต็มที่ครับต้องต้องปลุกใจเด็กๆให้ได้นะครับในเรื่องของการเล่นเพราะว่าแมตช์สุดท้ายเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับ
สำคัญในเรื่องการที่เราได้เล่นกับทีมใหญ่ แล้วก็เก็บเกี่ยวเรื่องประสบการณ์ในการเล่นกับทีมใหญ่เนี่ย ให้ได้มากที่สุดนะ
เซอร์เบียนั้นเล่นเหมือนกับสองทีมที่ชนะไทยมานะครับ
นั่นก็คือแคนาดากับเยอรมนีนะครับ
จากนี้พรพันธ์ก็ยังพูดถึงเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับว่า

แล้วก็ทีมชาติไทยเนี่ยก็ได้ติดตามข่าวสารกันตลอดที่โปแลนด์นะครับ
ผู้ที่จากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ทุกๆครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ต่างประเทศเนาะ

อย่างทีมเซอร์เบียเขาก็ให้เกียรติบ้านเรามาก
แล้วก็ทีมฝ่ายจัดการแข่งขันวันนี้เขาก็ร่วมไว้อะไรกับเราทั้งสนามเลยนะคะ

ที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นให้มีการยืนไว้อะไรก่อนเกมนะครับ
ต่างประเทศก็รู้สึกเศร้าไปกับคนไทยด้วย
พร้อมได้เล่าถึงบรรยากาศตอนที่ทีมนั้นรู้ข่าว
ที่จังหวัดหนองบัวนะครับในทีมก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับ
อันดับแรกเลยหนูซึ้งใจมากเลยนะคะ ที่ต่างประเทศเองเขาก็คือแบบ เขาอินไปกับเราด้วยอะค่ะ ที่แบบพอเขารู้ว่าอะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วเขาก็ยังแบบ ร่วมมือแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบพร้อมที่จะยืนไว้อาลัยไปให้กับให้กับประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณแบบชาวต่างชาติชาวเซอร์เบีย แล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่สนามอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาแบบเห็นใจพวกเราค่ะ แล้วก็แบบทีมเราเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานที่เรา